ครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่สะพานพุทธนะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งไปกับลูกสาว
ลูกสาวนี่อายุเก้าขวบนะฮะจะกระโดดสะพานพุทธลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อฆ่าตัวตาย
บอกว่าเครียดเรื่องปัญหาหนี้สินรุมเรานะครับสุดท้ายเนี่ยพลเมืองดีกับเจ้าหน้าที่
ต้องพยายามเข้าไปช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับ
พุทธมีหญิงหนึ่งราย เด็กหญิงหนึ่งราย ตอนนี้กำลังเกลี้ยกล่อมอยู่ ทำท่าว่าจะโดดลงน้ำ
หญิงสองรายแม่และเด็กทำท่าจะกระโดดสะพานพุทธช่วงนี้อยู่ระหว่างเกลี้ยกล่อม
โชคดีมากสุดท้ายเจรจากันไว้ได้นะฮะเกลี้ยกล่อมกันได้นะครับ
คุณแม่คนนี้นะฮะอายุสามสิบสองปีนะครับ
คือก่อนที่จะมาช่วยเหลือกันตรงนี้เนี่ยมีคนไปเห็นว่าเธอยืนร้องไห้กอดลูกสาวที่เป็นเด็กหญิงอายุเก้าขวบ
อยู่บนสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่ฝั่งมุ่งหน้าปากคลองตลาดนะครับ
แถวเขตพระนครกรุงเทพแล้วข้อมือของทั้งคู่เนี่ยนะฮะ
แม่ลูกเนี่ยมีสายเคเบิ้ลไทยสีดำเนี่ยผูกติดรัดกันไว้ด้วย
คือแม่เนี่ยมีทีท่ารักษณะ จะกระโดดสะพานลงไปพร้อมกับลูกสาวอะ
นี่ค่ะ คือสุดท้ายเนี่ยตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่ของอปพรเขตคลองศาลกับพลเมืองดีมาเห็นซะก่อนนะฮะ
ก็เลยเข้ามาเจรจานะครับมาเกลี้ยกล่อมกันนะครับก็พูดคุยกันอยู่สักสิบห้านาที
ผู้หญิงคนนี้ก็เย็นลงนะแล้วก็ยอมนั่งลงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์เอากรรไกรไปตัดสายเคเบิลไทออก
แล้วก็แจ้งทางสอนอปากคลองศาลเนี่ยให้มารับตัวไป เพื่อไปรอญาติเนี่ยให้มารับตัวอีกทีนึง
นะก็แจ้งไปยังสามีของเธอนะครับ ผู้ที่เข้าไปช่วยเนี่ยคุณสุชาติประสมสู่นะครับ
เป็นอพรเขตคลองศาลบอกว่าขี่จักรยานยนต์ขึ้นมาบนสะพานพอดี
แล้วเห็นแล้วล่ะแต่ดูแล้วลักษณะแหมแม่ลูกคู่นี้ไม่ใช่
แบบลักษณะเหมือนปกติที่มายืนอยู่บนสะพาน
เหมือนจะกระโดดลงไปมีสายรัดมือกันอยู่ด้วย
ก็เลยวนรถกลับมานะแล้วก็พยายามพูดคุย
แล้วก็แจ้งคนให้มาช่วยกันต่อนะครับ
สุดท้ายเนี่ย ทางหญิงสาวคนนี้บอกว่า
เดินทางมาจากสมุทรสาครนะฮะ
จะมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายจริงพาลูกสาวมาด้วย
ถามว่าทำไปทำไมเธอบอกเธอต้องการหนีปัญหา
ตอนนี้ครอบครัวมีหนี้สินรุมราวมาก
สามีไปเซ็นค้ำประกันกู้บ้านให้กับคนรู้จัก
สุดท้ายคนคนนั้นเนี่ยเขาหนีหนี้

ก็เลยทำให้สามีเนี่ยที่เป็นผู้ค้ำต้องมารับผิดชอบหนี้แทน
รายได้ของครอบครัวก็ฝืดเคืองอยู่แล้วทีนี้
หนี้เข้าไปอีกเนี่ยไม่รู้จะหาทางออกยังไง
ก็เลยตัดสินใจจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย

แต่เจ้าหน้าที่แจ้งสามีให้มารับตัวไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะต้องขอบคุณพลเมืองดีด้วยนะคะ
ที่ไม่ปล่อยผ่านย้อนกลับมาแล้วก็ช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันนะคะ